ไปดูวอเล็กบอลทีมชาติไทยกันหน่อยนะครับที่ คัดโอลิมปิกอยู่ครับ
ทีมชาติไทยเตรียมจะลงสนามพบกับอิตาลีวันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที
ตามเวลาประเทศไทยนะครับโค้ดด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุล
ก็ยอมรับว่าแม้ว่าอิตาลีเนี่ยจะไม่มีอีโกนูแต่ก็ยังน่ากลัวนะครับ

สองข้อคือการสื่อสารภายในทีมที่ต้องชัดเจนขึ้น
แล้วก็จังหวะการเข้าทำที่ต้องสมบูรณ์ขึ้นด้วยนะครับ
ขณะที่หัทยานักวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยก็กล่าวว่า
สองนัดที่ผ่านมาแพ้เนี่ยไม่มีทุกคนเองก็ไม่ท้อนะครับ
ทุกคนในทีมคือตั้งใจมาก
แต่เมื่อผลงานไม่เป็นไปตามที่หวังก็ต้องยอมรับทุกคนก็พยายาม
ทุกคนมีความตั้งใจอยากชนะแต่ทำไม่ได้จริงนะครับ

ก็ถือว่ามามาที่นี่ค่ะก็มีแต่ทีมหนักทั้งนั้นเลยที่ที่เราจะเจอ
เราก็ต้องเตรียมทีมของเรามากกว่า
ไม่ท้อเลยค่ะทุกคนแบบทุกคนในทีมคือตั้งใจมาก
แต่ในเมื่อผลงานมันออกมาเป็นแบบนี้เราก็ต้องยอมรับกับ
ผลงานที่มันที่มันออกมาเพราะว่าทุกคนก็พยายามทุกคนคือ
มีความตั้งใจแล้วก็พยายามมากที่จะแบบเอาชนะ
แต่เราก็ไม่สามารถที่จะชนะได้